คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปนาทีที่โชเฟอร์และรถแท็กซี่คันหนึ่งนะ
สงสัยงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาจอดรอรับผู้โดยสารถนนสาธารณะแท้ๆหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาบอก
ที่ตรงนี้คุมแล้วมีวินแท็กซี่เรียบร้อยแล้ว

เป็นเรื่องเป็นราวที่ถูกโพสต์ในโซเชียลคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
แล้วที่นี้ที่ของหลวงนะพี่ ใช่ครับ ก็ถูกอยู่ครับถูกอยู่ เดี๋ยวที่นี่เขาเคลียร์ให้ตำรวจไง เขาไปเคลียร์ให้ตำรวจ สนคลองหลวงนี่แหละครับ ตำรวจชื่ออะไรครับ ตำรวจสนไหนครับ ผมจะได้ไปบอกตำรวจ
รับพี่ไปเคลียร์ตำรวจคนไหน พี่เปิดหน้าเปิดตากันนี้วันหลังผมจะได้ไม่จอดไม่มาจอด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกับนายท่า
เนี่ยผมอัดคลิปไปแล้วพี่เตรียมเคลียร์ได้เลย
มึงมาตั้งวินอย่างนี้ได้ยังไงทางสาธารณะ
โอ้โหพี่โชเฟอร์แท็กซี่ตอนแรกยังพี่อยู่เลยนะฮะ
ตอนหลังบอกโอ้โหขึ้นมึงแล้วนะฮะ
ซึ่งก็คือพี่คนนี้แหละคนขับรถแท็กซี่รับจ้าง

รอรับผู้โดยสารตรงข้ามมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
วิทยาเขตรังสิตที่ปฐุมธานีนะฮะ
แต่เจอผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่า

ไล่ให้เขาห้ามมาจอดแถวนี้ห้ามมารับผู้โดยสารแถวนี้
เพราะตรงนี้มันเป็นจุดตั้งวินแท็กซี่เคลียร์ตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ถ้าใครไม่อยู่ในวินอย่ามารับผู้โดยสาร
จนเกิดการโต้เถียงกันนะฮะว่าเอ๊ะทำไมล่ะมันถึงมีวินแท็กซี่มาได้
แล้วไปเคลียร์ตำรวจคนไหนไปจ่ายตำรวจตรงไหน
นี่มันถนนสาธารณะทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
ที่มาตั้งวินและอ้างไปทั่วหากินกัน
เขาบอกว่าโอ้โหแท็กซี่ไทยเราหากินเหมือนกัน
แต่ทำไมมีแบบนี้นะฮะชาวเน็ตแสดงความคิดเห็น
บอกโอ้โหที่อื่นก็มีพี่ที่อื่นมีแบบนี้เหมือนกัน
หลายคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
นี่คือการกันโชคทรัพย์แท้เลยเขาบอกแบบนี้
พร้อมกับเรียกร้องให้ตำรวจสพคลองหลวง

ว่ามีการเคลียร์กับตำรวจแล้วหรือเปล่า

หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียล
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
แน่นอนฮะทีมข่าวของเราก็รุดตรวจสอบ
ไปถึงตำรวจสพคลองหลวงแล้วฮะ
และตำรวจสพคลองหลวงเองก็ลงพื้นที่

ถนนผลโยธินขาออกตรงข้ามมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ช่วงเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับ
โดยจับกลุ่มตัวนายสุเนธกองสมบัติอายุ สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่อ้างตัวเป็นคนคุมวิน
อ้างตัวว่า จ่ายเงินเคลียร์เงินกับตำรวจแล้ว
ตำรวจจริงเขาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้

ซึ่งผู้ชายที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยถ้าในคลิปนะ
ก็คือคนที่ใส่เสื้อแขนยาวสีชมพูเหมือนแจ็คเก็ตนะฮะ
มาคุยกับพี่โชเฟอร์แท็กซี่นะฮะ
โดยนายสุเนธผู้ถูกจับกลุ่มเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอน สิบโมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม
ตัวเขาก็จอดรถแท็กซี่นะครับ
รอลูกค้าอยู่ตรงหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ
จู่มีรถแท็กซี่อีกคันมาปาดหน้าแล้วก็เข้าจอด
ตอนนั้นนะฮะ เขาก็เข้าไปถามว่าทำไมไม่ต่อแถว
เพราะตัวของนายสุเนธซึ่งขับรถแท็กซี่เหมือนกัน

แล้วทำไมต้องมาปาดหน้ากันแบบนี้ก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน
และนายสุเนธนี่แหละครับก็เลยอ้างอ้างว่าตรงนี้เป็นจุดตั้งวิน
และผมเองเนี่ยผมเนี่ยสุเนธเนี่ยนะได้จ่ายเงินเคลียร์กับตำรวจสภคลองหลวงแล้ว
ดังนั้นถ้าใครจะมาจอดตรงนี้เอ้าไปต่อแถว
หรือถ้าไม่อยู่ในคิวในวินก็มาจอดรอรับผู้โดยสารไม่ได้
เขาอ้างตัวแบบนี้นะครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้ว
พอนายสุเนธพูดต่อหน้าตำรวจแล้วก็ต่อหน้าสื่อมวลชน
ขอโทษขอโพยตำรวจตำรวจ
เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วครับพี่ครับ
ไม่มีตำรวจท่านไหนล่ะครับมาเก็บเงินตรงนี้ล่ะครับ

มันก็เป็นการอ้างของผมตอนนั้นแค่นั้นเอง
เหตุเฉพาะหน้าซึ่งหน้า

เฟอร์อีกคนว่ายังไงผมก็อ้างว่าตรงนี้มันมีคิว

เรื่องนี้พันธ์ตำรวจตรีสิงหาเฟื่องแก้วนะครับเปิดเผยนะครับบอกว่า
ในเบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหานายสุเนธ
ประพฤติตนวุ่นวายและก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ส่วนข้อกล่าวหาอื่นนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนจุดเกิดเหตุตรงข้ามมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ทางตำรวจนะครับได้มีการจับกลุ่มรถแท็กซี่อยู่ตลอดเหมือนกัน
เนื่องจากตรงจุดนั้นเป็นที่จอดของรถโดยสาร
หากมีรถแท็กซี่มาจอดมันก็กีดขวางการจราจร
กีดขวางการจอดของรถโดยสาร
ก็มีการส่งเรื่องร้องเรียนมาที่ตำรวจเป็นประจำ

โอ้โหรถเมย์ต้องไปจอดเลนส์สองเลนสามนู่น
เพราะแท็กซี่จอดเลนชิดฟุตปาดนะฮะ
ตอนนี้ได้ส่งชุดเฉพาะกิจคอยกวดขันวินัยจราจร
แล้วก็ตรวจดูช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะฮะ
แล้วก็ไปคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใครจะมาอ้างแบบนี้อ้างไม่ได้นะฮะ
นี่แม่พี่แท็กซี่คนที่โดนเหตุการณ์นี้ก็บอก